คุณผู้ชมครับมาดูพี่ตูนบ้างดีกว่า

สบายแล้วใช่ไหมสบายแล้วเท่ากับเมื่อวานได้พักหนึ่งวันนี่เป็นภาพตอนเช้า
นี่ครับภาพตอนนี้พี่ตูนอยู่ไหนฮะเดี๋ยวขอมองทะลุทีมงานเข้าไปหน่อยนะฮะ
เป็นช่วงพักของพี่ตูนน่าจะเป็นการจบเซตแรก
ใช่นะครับเพราะว่าพี่ตูนออกวิ่งวันนี้ตั้งแต่เวลาประมาณตีสี่ที่ผ่านมาแล้ว

แล้วก็มุ่งหน้าเข้าอำเภอชะอำในจังหวัดเพชรชบุรี

อันนี้ตั้งแต่เช้าเลยตั้งแต่ช่วงเริ่มวิ่งฟ้ายังมืดอยู่เลย
ประชาชนก็ไปรอให้กำลังใจแล้วก็มอบเงิน
ให้กับโครงการเก้าคนละเก้าด้วย
ไหนตอนแรกบอกจะหยุดสามวันให้คุณ
ก็คือเมื่อวานนี้นะคะพี่ตูนเขาไปทำกายภาพบำบัด

หลายคนเป็นห่วงถามแบบที่ผมถาม

เขาบอกว่าพอเจ้าตัวยืนยัน

อยากเจอทุกท่านแล้วอยากเจอประชาชนแล้วนะครับ

พี่ตูนก็ได้วิ่งจบเซตแรกที่ร้านพีเคคอน

ระยะทางในเซตแรกสิบกิโลเมตร

และอย่างที่หลายท่านถามว่าอาการพี่ตูนเป็นอย่างไร
เมื่อวันก่อนเจ็บที่ขาซ้าย
ถึงกับซุดลงกับพื้นย่าข้างทาง
แล้วก็ต้องมีการหยุดวิ่งกระทันหันในเซตที่สี่ในวันนั้น

พี่ตูนพี่ตูนต้องพักสามวันผู้คนตกใจ
จริงแพทย์บอกว่าไม่ใช่พักแค่สามวัน
ตอนแรกบอกน่าจะเป็นสัปดาห์เป็นเจ็ดวัน
แต่ว่าสามวันพอก็พอนะครับคนหลายคนก็เป็นห่วง
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้พี่ตูนได้ทำกายภาพบำบัด
ซึ่งมีอุปกรณ์สำหรับกายภาพบำบัดนักกีฬา

ใช่ไหมเขาเลยมีอุปกรณ์พร้อมใช่ไหมในการดูแลในการบำบัด
ก็พี่ตูนได้ไปแช่บ่อแช่เย็นสำหรับคลายกล้ามเนื้อ
โดยทีมแพทย์ประจำคณะเก้าคนละเก้า

ได้ตรวจเลือดแล้วก็ระบบการหายใจ
ทีมงานเก้าคนละเก้าได้แจ้งข่าวว่า
ตูนมีอาการดีขึ้นจนไม่ต้องใช้เวลาพัก
เพิ่มขึ้นอย่างที่แจ้งไว้ตอนแรกแล้ว

ไม่ต้องพักแบบนั้นแล้วไม่ต้องแล้วนะครับ
พร้อมกันนี้ตูนยังฝากขอโทษชาวหัวหิน
ที่เฝ้ารอมาให้กำลังใจทั้งที่อุทยานราชพักษ์

เพราะว่าเมื่อวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายน

แล้วก็คุณหมอต้องพาขึ้นรถกลับเลยนะครับ
ไม่สามารถไปถึงจุดนั้นได้นะครับ

งดถ่ายเซลฟี่กับพี่ตูนระหว่างวิ่งนะ

รวมถึงให้รวมเงินการบริจาคครั้งเดียว
ที่จุดเช็คพอยต์หรือว่าจุดพักเลยก็ได้

เอาเรามาดูความเคลื่อนไหวของ
ทั้งเพจเก้าคนละเก้าแล้วก็ทั้งทีมงานของเก้าคนละเก้าเขา นะครับ อ่า
ชาญชายใบมงคลหรือว่าคุณเบลครีเอทีฟ
เนี่ยนะฮะ ค่ะเป็นครีเอทีฟของโครงการนี่แหละนะคะ
โครงการเก้าคนละเก้าแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทของพี่ตูนด้วย
บอกว่าทีมแพทย์และนักกายภาพบำบัด
ดูแลอาการบาดเจ็บของคุณตูนอย่างเต็มที่
เพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บระหว่างพักฟื้น
เนื่องจากมีการถ่ายขอถ่ายภาพเซลฟี่
รวมทั้งมอบเงินบริจาคสมทบทุนให้กับตูน

เขาก็เลยบอกเป็นห่วงเรื่องนี้และฝากด้วย
อยากให้คนบริจาคเงินมอบเงินให้นักวิ่ง
ที่ถือถุงอยู่ข้างพี่ตูนมีหลายคน
มีหลายคนที่ถือถุงแล้วก็วิ่งตาม
ถ้าวันไหนคุณก้อยรัชวินลงพื้นที่ด้วยไปวิ่งด้วย
คุณก้อยก็จะถือถุงบริจาคกับคุณก้อยก็ได้

การให้กำลังใจขอให้แตะมือระหว่างวิ่ง

หรือว่าปรบมือให้กำลังใจในขณะวิ่งผ่าน
สำหรับจังหวะที่ตูนเข้าไปรับเงินจากผู้สูงอายุ

ซึ่งเราจะเห็นคลิปออกมาเป็นระยะนี่นะคะ
อยากให้ประชาชนในช่วงนั้นอยากเข้าไปห้อมล้อม
เพื่อให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก
ช่วยกันถนอมสุขภาพพี่ตูนดีกว่า
เพื่อให้วิ่งถึงจุดหมายโอ้ยังอีกไกลที่เชียงราย
แล้วก็ทางทีมยังบอกอีกนะฮะว่า
ตูนบาดเจ็บก็ต้องปรับเปลี่ยนแผนงานตลอดเวลา
และจะพยายามให้ระยะเวลาอยู่ในกำหนดเดิมคือ ห้าสิบห้า วัน
แต่นะแต่จะเกินหรือไม่
ต้องดูการวิ่งช่วงใกล้สิ้นสุดโครงการด้วย
เพราะว่าต้องดูเรื่องของสุขภาพของนักวิ่งเป็นหลักนะครับ
แล้วก็ตูนเองก็เป็นห่วงปัญหาการจราจรติดขัด
ช่วงที่มีประชาชนออกมาต้อนรับจำนวนมาก
แต่การวิ่งที่ผ่านมาไม่ประสบภาวะวิกฤตในเรื่องนี้นะ
เพราะว่าประชาชนไม่ได้ออกมาบนถนน
แต่ที่น่าห่วงคือการเหนียวคอหรือเหนียวแขน
ถ้าผิดพลาดจะล้มลงได้ก็อาจจะเป็นปัญหาต่อไปนะครับ
อันนี้ก็ทางทีมงานก็คือคุณเบลได้บอกมา
ส่วนเรื่องของเงินบริจาคเงินบริจาคตอนนี้
นอกจากที่จะหลั่งไหลเข้ามาตามเส้นทางที่พี่ตูนวิ่งแล้ว
จุดที่พี่ตูนยังวิ่งไม่ถึงเขาเตรียมไว้แล้ว
เขาเตรียมไว้แล้วนะฮะ ที่นครปฐมเตรียมไว้แล้วตอนนี้นะคะ

จังหวัดต่างมีการจัดกิจกรรมก็คือนครปฐม
ที่นครปฐมเนี่ยจุดแรกก็คือจุดที่ผู้ว่าราชการจังหวัด
จัดงานเชิญประชาชนร่วมกันบริจาคเงินสมทบทุนโครงการเก้าคนละเก้า
โดยนอกจากเงินของประชาชนแล้วผู้ใหญ่ใจดีสิบล้านบาท

ล้านบาทเลยนะฮะเป็นของทางด้านกลุ่มบริษัทเทพดุงพร
กะทิสำเร็จรูปตราชาวเกาะนะครับ
โดยมีคุณแม่จรีพรเทพพดุงพร
ซึ่งเป็นประธานกรรมการกลุ่มเป็นตัวแทน
จำนวนสิบล้านบาทเพื่อเตรียมมอบให้กับตูน
ที่จะวิ่งเข้าสู่จังหวัดนครปฐมในประมาณวันที่สอง
หรือ สาม ธันวาคมนี้
ก่อนที่จะมาถึงนครปฐมเขาเตรียมความพร้อม
มีการจัดกิจกรรมบนเวทีมอบเงินจากภาคส่วนต่างด้วย
จากนครปฐมแล้วสุพรรณบุรีก็มีเหมือนกัน
สุพรรณบุรีทางจังหวัดตอนนี้
รับเงินบริจาคผ่านหน่วยงานต่างแล้วก็เฟซบุ๊คของจังหวัดด้วย
สุพรรณบุรีให้ความสำคัญเรื่องนี้

มีเชื้อสายชาวจังหวัดสุพรรณ
เป็นการบริจาคผ่านหน่วยงานต่างนะคะ
มีการตั้งเป้าเงินบริจาคด้วยเพื่อที่จะมอบให้ตูน
สุพรรณเขาตั้งเป้าไว้แปดล้านบาท
ยอดล่าสุดนะคะก็คือสิ้นสุดที่เมื่อวานนี้

เชื่อว่าจะได้ครบตามเป้าที่ตั้งไว้เร็วนี้ค่ะ

ไปได้ธนาคารกรุงไทยสาขาศูนย์ราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
เลขบัญชี สาม ห้า เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ อันนี้ผมช่วยประชาสัมพันธ์เลยนะครับ
เบอร์โทรศัพท์นะฮะ ศูนย์ สาม ห้า ห้า สาม ห้า สาม แปด ศูนย์ นี่ของสุพรรณบุรีนะครับ
ส่วนภาพที่เห็นนี่นะคะเป็นหลวงพ่อพระครูสิริวรธรรมาภินันท์หรือว่าหลวงพ่อตาแดง
เป็นเจ้าอาวาสวัดวัดมะนาวนะคะอยู่ที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรี
เป็นเกจิอาจารย์ที่ครอบครัวของคุณตูนก็คือครอบครัวคงมาลัยให้ความเคารพนับถือ
สิ่งที่ท่านทำเมื่อสักครู่นี้คือการทำพิธีลงคาถา
เขียนอัคระยันในภาพวาดสีน้ำมันที่ใบหน้าของตูน
ก่อนที่จะฝากไปให้พี่ตูนเซ็นชื่อเพื่อประมูลหาเงินสมทบโครงการ
ครับส่วนกิจกรรมที่สมุทรปราการวันนี้เป็นภาพขึ้นหน้าหนึ่ง
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยเป็นกิจกรรมวิ่งไปพร้อมตูน

ชาวสมุทรประการพี่ตูนมาเหรอพี่ตูนมา

คือเขามีการจัดกิจกรรมวิ่งนะครับ
โดยนำภาพของพี่ตูนเป็นภาพขนาดใหญ่เท่าคนจริงนี่แหละครับ
วิ่งไปตามท้องถนนด้วยไปตามถนนในตลาดปากน้ำ
นี่แหละฮะเหมือนพี่ตูนแบบโอ้โหเหาะได้เลยนะ
คุณพี่ที่ถือภาพพี่ตูนนี้ทำงานหนักเป็นสองเท่านะ

ก็เป็นกิจกรรมดีที่เกิดขึ้นที่สมุทรปราการนะครับ
วิ่งไปตามถนนในตลาดปากน้ำเข้าสู่สารากลางจังหวัด
เป็นระยะทางกว่า ห้า กิโลเมตรนะครับ
เพื่อเชิญชวนให้ประชาชนร่วมบริจาคเงินสมทบ

เพราะว่าสมุทรประการเป็นจังหวัดที่พี่ตูนไม่ได้วิ่งผ่านนะครับ

ดูยอดเงินบริจาคล่าสุดในตอนนี้กันหน่อยนะครับ
พี่ตูนและคณะวิ่งมาแล้วทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ วัน
เวลารวม หนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดสามแปด ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ

ระยะทาง หนึ่งพันเก้าสิบเอ็ดจุดแปดสอง กิโลเมตร
เงินสนับสนุนเงินที่ร่วมบริจาคเข้าไป สามร้อยหกสิบสามล้านหกแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่

เงินบริจาค เลยครึ่งทางแล้ว
วันของการวิ่งก็เลยครึ่งทางแล้วนะ

วันแล้วเพราะหยุดพักไปเท่ากับสามวันแล้ว

ครับคุณผู้ชมยังคงให้กำลังใจพี่ตูนและคณะมาได้เยอะเลยนะครับ